ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปดูข้อสรุป
การประชุมร่วมกันระหว่างกศธชแล้วก็ค่ายมือถือทั้งห้าค่าย
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการจับโปเกมอน
ในที่ต่างก่อนบรรยากาศคึกคักนะคะ
แต่ว่าอีกฝากฝั่งอีกส่วนหนึ่งก็ได้รับผลกระทบ
จากการที่ประชาชนไปไล่จับโปเกมอนครั้งนี้ด้วยค่ะ
ที่แรกที่จะพาคุณผู้ชมไปดูไปดูกันที่จังหวัดฉะเชิงเซากันก่อนเลยนะคะ
ปรากฏว่าที่นี่คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่สารเจ้าแม่กวนอิมลอยน้ำ
ก็ได้มีการนำป้ายเขตอภัยธานค่ะ
ห้ามจับโปเกมอนมาวางไว้นะคะ
เพื่อเตือนสติประชาชนแล้วก็ผู้เล่นโปเกมอนค่ะ
บริเวณประตูทางเข้าสมาคมสองป้าย
แล้วก็อีกหนึ่งป้ายไปติดตั้งไว้ที่ประตูทางเข้าศาลนะคะ
นายปัญญาหลำประเสริฐนายกสมาคมบอกว่า
สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ห่วงแล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะไปห้ามไล่จับเล่นโปเกมอนแต่อย่างใดนะคะ
เพียงแต่ว่าอยากเตือนสติคนที่เล่นให้ใช้ความระมัดระวังมากขึ้น
ข้อความในป้ายเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าห่วงห้ามแต่ว่าการทำป้ายขึ้นมา
ก็จุดประสงค์ไม่ได้เป็นการที่จะห้ามอย่างเด็ดขาดนะคะ
แต่ว่าเพื่อเตือนสติในการเล่นเท่านั้นค่ะ
ส่วนที่พระภิกษุสงฆ์สามเณรภายในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้ใช้เวลาว่างจากการเรียนหนังสือ
ออกตามล่าหาตัวโปเกมอนโกเกมยอดฮิตด้วยเหมือนกันนะคะ

ก็มีทั้งกลุ่มวัยรุ่นด้วยที่ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกัน
ออกมาไล่ล่าโปเกมอนตามท้องถนน
บางคนพอเห็นตัวการ์ตูนโผล่มาที่หน้าจอโทรศัพท์
ก็รีบจอดรถริมถนนเลยก็มีนะคะ
โดยที่ไม่ได้ดูว่าเป็นพื้นที่ขาวแดงหรือว่าที่ห้ามจอด
ตำรวจเชียงใหม่ก็เลยต้องตามมาออกใบสั่งให้ไปเสียค่าปรับไปแล้วหลายรายค่ะ
ทางด้านตำรวจเองก็ออกมาเตือนผู้ที่เล่นเกมว่า
ต้องระมัดระวังอันตรายจากอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นบนท้องถนนด้วย
ไม่ควรเล่นเกมขณะขับขี่รถทุกชนิด
เพื่อจะป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
รวมทั้งอาจจะผิดกฎจราจรค่ะ

พบว่ามีประชาชนทั้งหญิงและชายครับ

แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือตั้งใจมาแบบนี้เลยครับ
มาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือมาไล่จับโปเกมอน
ซึ่งมีอยู่มากมายรอบบริเวณลานอนุสวรีเนี่ย
บางคนลงทุนนะครับมาจากต่างอำเภอนั่งรถมาขับรถมา
เพื่อจะมาจับตัวโปเกมอนที่หายากในบริเวณนี้
ทำให้บรรยากาศลานอนุสาวรีย์นั้นปกติแล้วในช่วงกลางคืน
ก็จะค่อนข้างเงียบเหงาช่วงนี้กลับมาคึกคักถนัดตาครับ
ไปดูกันที่จังหวัดกำแพงเพชรกันหน่อยนะคะ
นักศึกษาก็มีการถือสมาร์ทโฟนเดินจับโปเกมอนภายในวัดพระแก้ว
ซึ่งถือว่าเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ของเมืองกำแพงเพชรเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าได้มีการซ่อมแซมรั้วเหล็กข้างประตูทางเข้า
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้จริงก็ชำรุดเสียหายอยู่แล้ว
แต่ว่าไม่มากปรากฏว่าสองวันที่ผ่านมา
ก็มีผู้เล่นโปเกมอน แอบเข้าไปทางรั้วที่ชำรุด
ก็เลยทำให้เสียหายพังมากกว่าเดิม
ก็เลยต้องมีการนำเหล็กมาเชื่อมต่อปิดรั้วใหม่
เพื่อป้องกันผู้เล่นเข้ามาเล่นในเวลาที่สถานที่แห่งนี้ปิด
ขณะที่ผู้เล่นรายหนึ่งบอกว่าการเล่นเกมโปเกมอนเนี่ย
ถือว่าเป็นการออกกำลังกายได้เดินชมโบราณสถาน
แล้วก็ที่สำคัญเจอเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาตัวเองก็ทำการบ้านอ่านหนังสืออยู่แต่ภายในห้องเท่านั้นค่ะ